อีกหนึ่งที่ที่จะพาไปที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะแต่ที่เนี่ยพาคุณผู้ชมคุณชนะคุณชิสาไปเสริมสิริมงคลกับพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองค่ะ
สวยมากไปที่วัดนี้เลยวัดสังกัดรัตนคีรีนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี
และตลอดทั้งวันที่ผ่านมาในช่วงวันหยุดยาวอะโอ้โหบรรยากาศที่นี่คึกคักมาก เพราะว่ามีบรรดานักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากทั่วเลยค่ะครับ
ทั้งภาคเหนือเองรวมถึงประชาชนในจังหวัดอุทัยธานีเองก็เดินทางมาที่วัดแห่งนี้เยอะมาก
จะเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อเริ่มวันทำงานที่เป็นเริกงามยามดีในวันแรกจากการหยุดยาว
แวะเวียนมาเสริมสิริมงคลขอพรกันหน่อยนะคะซึ่งในวิหารพระพุทธรูปเก่าแก่หลวงพ่อพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์
พระพุทธรูปเนื้อสำริดปางมารวิชัยอายุประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ปี
ที่อยู่บริเวณเชิงบันไดทางขึ้นยอดเขาสแก่กรังค่ะ
มีความสวยงามมากแล้วก็มากราบไหว้เสริมสิริมงคลกับตัวเอง
กับครอบครัวโดยหลวงพ่อพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์นั้น
ถูกย้ายมาจากจังหวัดสุโขทัยค่ะ
มาตามแม่น้ำสแก่กรังเลยมาประดิษฐานณวัดแห่งนี้
และก็เป็นพระคู่บ้านคู่เมือง
และยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวจังหวัดอุทัยธานี

เมื่อใครได้มีโอกาสมากราบไหว้สักการะขอพร
องค์หลวงพ่อพุทธมงคลศักดิ์สิทธิ์แล้ว

นำไข่ต้มและพวงมาลัยมาแก้กัน

เนี่ยค่ะหอบไข่ต้มกันมาเป็นถุงเลย

ที่วัดสังกัดรัตนคิรีอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี

ซึ่งจริงแล้วเนี่ยการที่เรามาเข้าวัดเนี่ย

ก็อยากจะได้ความเป็นสิริมงคลกลับไป
พร้อมกับการเริ่มวันใหม่เริ่มการทำงาน
ที่เรียกได้ว่าให้เรามีสติมีพลังนะ

ที่จะได้หยุดยาวกัน วางแผนกันให้ดีแล้วกัน ถูกต้อง